สำหรับเทศกาลถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ตในทุกๆปีก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือน
โดยพิธีศักดิ์สิทธิ์ก็คือพิธีลุยไฟของสารเจ้าจุ้ยตุ๋ย
แสดงความศรัทธาต่อองค์เทพเจ้าของชาวภูเก็ตที่ได้เริ่มไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
เท่าฐานที่ระอุไปด้วยความร้อนกลางพื้นที่ประรำพิธีโกยโห้ยหรือพิธีลุยไฟ
ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดภูเก็ต
เหล่าม้าทรงร่วม ยี่สิบ ชีวิตที่เป็นตัวแทนของพระจีนที่เข้าประทับร่าง
ใช้เท้าเหยียบย่ำบนไฟเพื่อแสดงถึงอิทธิฤทธิความศักดิ์สิทธิ์บริเวณสวนสาธารณะสะพานหิน
พระประธานหรือองค์ตัวเหลียนเดินวนรอบกองไฟสามรอบเพื่อแสดงเลิกดี
ได้เวลาเกลี่ยฐานที่ระอุไปด้วยความร้อนสีแดงหรือที่เรียกว่าไฟทิพย์
ที่เชื่อว่าจะช่วยชำระความสกปรกของร่างกายของผู้ถือศีลกินผักที่มาร่วมพิธี
โดยม้าทรงจะเป็นผู้รับเคาะแทนด้วยการเหยียบลงบนเท่าฐานสีแดงด้วยเท้าเปล่า
พร้อมท่าทีขึงขัง พิธีนี้ก็คือเป็นพิธีสำคัญอย่างหนึ่งของประเพณีกินเจที่จะต้อง
จัดกันขึ้นมาทุกๆศาลเจ้า เป็นการชำระล้างร่างกายของม้าทรงเองด้วย แล้วก็ของบรรดาผู้ถือร่วมถือศีลกินผักทุกๆคน อันนี้เทพเจ้าเขาก็จะมาชำระล้างร่างกาย แล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ให้กับประชาชน
เก็ตแล้วก็ทุกคนที่ร่วมถือศีลกินเจครับ ก่อนเริ่มพิธีมีการบูชาของเซ่นไหว้แก่เทพเจ้า
องค์กิ้วอ๋องไตเตหรือองค์ตัวเหลียน
ผลไม้เก้าอย่างน้ำชาเก้าจอกขนมมงคลต่าง
โดยองค์ประธานตัวเหลียนที่ทำการอัญเชิญมาจากศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ย
เหล่าม้าทรงกว่า ยี่สิบ ชีวิตใช้เวลาในการทำพิธีลุยไฟรวมเกือบหนึ่งชั่วโมง
ท่ามกลางสายตาพี่น้องชาวภูเก็ต
รวมถึงผู้ที่ถือศีลกินเจทั้งในและต่างจังหวัดและชาวต่างชาติกว่า หนึ่งพัน ชีวิต
มาชมพิธีลุยไฟด้วยความตื่นเต้น
พร้อมเสียงประทัดที่ดังอยู่เป็นระยะระยะ
พิธีกรรมโก้ยโห้ยหรือพิธีลุยไฟเชื่อว่าจะสามารถช่วยปัดเป่าความชั่วร้าย
บันดาลความสุขให้แก่ทุกคนที่เคารพเลื่อมใสในพิธีกรรมนี้
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน